หลังจากที่เราหายกันไปหนึ่งสัปดาห์ช่วงวันหยุดสงกรานต์นะพี่บอย

ก็กลับมานะครับก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีครับ
ไม่ได้เล่าตามที่เรา spoil ไว้ใน อี พี สามสิบสี่ ใช่ใช่
ต้องบอกความจริงท่านท่านผู้ชมไหมครับ ท่านผู้ฟังไหมครับ
จริงก็คือว่า เราหยุดสงกรานต์กัน
แล้วไม่มีเวลาทำสคริปต์
ก็เลยเอ่อไปหาสิ่งที่เคยทำเอาไว้

ถ้าใครเคยได้อ่านเรื่องราววันนี้ก็น่าจะอินกับมันอยู่แล้วล่ะ
ที่เราพูดถึงเมซี่นะครับ
วันนี้เราก็จะจะมาขยายความถึงเรื่องราวของเมสซี่ด้วยนิดนึงอ่า
แล้วก็ภาพใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับ อ่าอืม

ก็บอกว่า ฟอร์มการเล่นของเมสซี่ในสีเสื้อของเปแอสเชเนี่ย อืม
ไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีมากเท่าไหร่ นะครับ อืม
ผลงานของอดีตเจ้าของ trophy สามสิบห้า รายการ ในสีเสื้อของอาซูกราน่าหรือบาร์เซโลนาเนี่ย อ่า อืม
ไม่ได้เฉิดฉายเหมือนกับครั้งก่อนก่อน
ตอนนี้อยู่ปารีสแล้วผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฟุตบอลลีก

คือ มันก็มีหลายประเด็นให้พูดถึง
มันมีหลายเรื่องให้พูดคุยแต่ว่าเอาไว้เรามีข้อมูลที่แน่นกว่านี้
เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับผม อันนี้ผมต้องขอย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์

ก็จนถึงกุมภาจนถึงมีนาคมเนี่ย
อยู่ใน มีฟอร์มการเล่นภาพรวมในทีมเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ อ่า
แซวว่าบอยเหมือนขยี้เลยพูดชื่อมาสามชื่อจะบอกว่ามีแต่เทพ
มีแต่เทพ นะครับ แต่ ฟอร์มไม่ดี
ฟอร์มไม่ดีแต่ว่าเอ็มบัปเป้ยังถือว่าฟอร์มดีกว่าทั้งเมสซี่แล้วก็เนย์ม่าร์

อยู่ในมาตรฐาน ที่ดี นะครับ อ่าอยู่ใน มาตรฐาน
จริงต้องบอกว่าในช่วงเดือนที่สองกับเดือนที่สามก็คือกุมภากับมีนาเนี่ย อืม
เฉพาะเกมนอกบ้านนะครับก็คือการแพ้ให้กับน้อง สามหนึ่ง แพ้ให้กับนีส
แล้วก็เกมที่แย่เกมหนึ่งก็คือการแพ้เรอัลมาดริดแล้วก็ตกรอบ ยู ซี แอล
ทั้งๆที่เกมแรกสามารถเอาชนะมาได้ก่อน
ควรจะได้แล้วนะดูจากตัวผู้เล่นน่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่เราจะเล่าให้ฟังหลังจากนี้นะครับ
หลังจากที่ฟอร์มไม่ดีในช่วงสองเดือนโดยเฉพาะเกมนอกบ้านนะครับ
เสียงโห่แน่นอนมันมาจากความไม่พอใจของแฟนบอลอย่างแน่นอนนะ ครับ อ่า
คือแบกทีมอยู่ว่างั้นเถอะ
มันไม่แปลกที่ฟอร์มการเล่นหมายถึงว่าฟอร์มการเล่นของทีมไม่ดี
ของทีม นะแล้วก็ไม่แปลกที่จะโดนโดนเป็นเมสซี่เนี่ย ใช่
คนแรก อืม เออโอ้โหมีเมสซี่แล้วทำไมทีมยังเล่นไม่ดี
อย่างเงี้ยโดนแน่ มันชัดอยู่แล้ว แน่นอนใช่
เนม่าก็ลองลงมาจริงๆเอ็มบัปเป้ยังโชคดีที่ ฟอร์มยังอยู่ในใน
มาตรฐาน อ่า อ่า แล้วถ้าเราเคยที่เราเคยคุยกันใน episode หนึ่งที่พูดถึง
ในเล็กแรกอะ มันดูแบบมันขาดความกระตือรือร้น อืม
อะ ใช่ไหมแล้วก็มันมันก็ทำให้สิ่งเนี้ยถ้าเราเห็นนะ อืม
อ่า ใช่ใช่ อ่าเขา เห็นอยู่แล้วขนาดเราแฟนแฟนบอลขาจรเนี่ย
เรายังเห็นเลย เออเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ อ่า
มันแบ่งออกมาเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือตามที่เราเล่าไปก็คือว่า
ในช่วงที่เราเห็นช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็เห็นมาแล้วรอบนึงใช่ไหมครับ

ไม่หนักเท่า แต่ว่าฟอร์มการเล่นมัน มันก็ไม่ได้ดีต่อเนื่อง
ทั้งที่มันเป็นลีกที่ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ
ใช่ใช่เมื่อเมื่อเทียบกับลีกเก่าที่เขาเล่นเนาะมันไม่ได้เคี่ยวเท่าขนาดนั้น
ลีกชาวนาอะไรเงี้ย ใช้ความสามารถในการเล่นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเล่นในลีกนี้ได้แล้วไม่ต้อง ร้อยเปอร์
อาจจะเพราะว่ามันเป็นฟุตบอลที่เขาคุ้นเคย นะครับ อืม
แต่ลีกเอิงอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ
ทำให้ไม่ถูกเสียงโห่อืม แม้ว่าเจ้าตัวจะ ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอ่า

เขาเรียกว่าอะไรดีอะคงเห็นเห็นแววแล้วล่ะว่า อยู่ต่อไปนี้น่าจะไม่ ไม่ประสบความสำเร็จ อืม อืมใช่ แล้วที่เราเคยคุยใน
เพื่อพาทีมคว้าแชมป์หรือเปล่าหมายถึง คว้าแชมป์ ยู ซี แอล นะครับ หรือว่าหรือไม่ก็ ยอมแล้ว อืมอืม ยอมแล้ว
ยอมแล้วเออ ยอมไปหาความท้าทายใหม่อะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เหมือนที่
เพราะทีมทีมพร้อมจะรับเขาอีกเพียบ อีกเยอะเลย แน่นอนครับ
ก็ได้ นะครับ แล้วก็ เออแม้ว่าจะเจ้าตัวยังไม่ต่อสัญญาก็จริง
แต่ก็นั่นแหละครับเขาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของ
เสียงโหมากขนาดนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือน ใช่ใช่ใช่
มาคัส แรชฟอร์ดอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเด็กเลือดเนื้อเชื้อไขของทีม
ค่อนข้างแย่ แต่ก็ไม่มีเสียงโห่เพราะว่ามันก็โอเคนักเตะ อืม
มันคือนักเตะที่มาจากสโมสรอย่างเงี้ย
หรือแม้แต่ช่วงเจสซี่ลินการ์ดที่ฟอร์มการเล่นแบบแย่มาก
เสียงโหก็ไม่มีนะโอเคอาจจะมีเสียงด่าในโซเชียลแต่ว่า
แต่ว่าเสียงโหในสนามมันไม่มี

เพราะว่าคนที่แซวในโซเชียลมันอาจจะไม่ใช่เป็นแฟนบอลที่

เป็นแฟนบอลที่ไม่ได้อินกับทีมขนาดนั้นก็ก็เป็นไปได้ทั้งหมด
มันไม่ได้มีเสียงโห่กับลินการ์ด

ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ เทียบเคียงกันได้กับตัวของเอ็มบัปเป้

ตอนนี้ก็ผ่านมาจะเกินสิบปีละ อ่า

ต้องบอกว่าปารีสเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในฟุตบอลลีกมาก นัก นะครับอืมอืม
เป็นทีมระดับกลางๆไม่ ไม่ได้เป็นทีม แม้ว่าจะอยู่ในทีมเมืองหลวงแต่ว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้น นะครับ อืม อืม
นักเตะโลคอลค่อนข้างเยอะนะครับ
มีการใช้ดาวรุ่งมีแนวทางการสร้างทีมที่ดูจะเป็นแนวทางที่ถูกต้อง
สำหรับฟุตบอลที่มีความยึดโยงกับแฟนบอล
นอกเหนือจากการทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์อันนี้เป็นเรื่องปกติของทีมใหญ่ที่
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ลืมที่จะปั้นนักเตะดาวรุ่ง

ฝึกซ้อมมาเพื่อเล่นแบบนี้แล้วอยู่ก็เปลี่ยน

แล้วเหมือนเหมือนถ้าคิดง่ายเราทำงานในบริษัทหนึ่งแล้ว
อยู่ดีๆนโยบายเปลี่ยนทันทีอะ
เราทำทุกอย่างเพื่อโฟกัสแบบนี้มันก็จะมีปัญหาเหมือนกัน อืม ใช่ใช่ถ้าให้ยกตัวอย่างก็คงเป็นแมนยูไนเต็ด อีกหนึ่งทีมที่ มีการเปลี่ยนแปลงเทรนเนอ อะ อะอะอันนั้น ก็ชัด

แล้วก็ปัญหาสำคัญก็คือการเรื่องของฝ่ายบริหารเลยครับ
ก็คือ การซื้อนักเตะที่แบบมั่วซั่ว อ่า

แต่แบบไปซื้อมาเ พื่อ อะไร อะไรอย่างเงี้ยเออ เออ เออ

ก็แบบไปทุ่มเงินปาดหน้าเพื่อเอามาอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ work ครับ

อ๋อ อ๋ออ๋อ เหมือนกันเป๊ะมาด้วย
มาด้วยความเป็นสตาร์ระดับระดับนั้นอะ

อ๋อ ใช่เขารีบไปนิดนึง
จริงเขาน่าจะอยู่สู้กับ บรรยากาศใหม่มากกว่านี้นะครับ
อันนี้เขาพูดเองในบทสัมภาษณ์หลายๆแห่งนะครับอืม

คราวนี้ก็เป็น เรื่องของเทรนเนอร์ที่เราเล่าไปก็คือขาดความต่อเนื่องใช่ไหมครับก็คือทำ

ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละครับ มันไม่แปลก

เอสเชก็มีการคอลแลบร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ หรูค่อนข้างเยอะ

แล้วก็แบรนด์แฟชั่นของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเบฟ อืมนะครับ อะ
นี่ก็เป็นแบบตัวอย่างที่เปเชไปคอลแลบด้วย
เรียกว่าผลงานนอกสนามเนี่ยโดดเด่นมาก
ที่เขาสามารถสร้างให้แบรนด์เปเชที่เคยเป็นแบรนด์ที่แบบไม่มีมูลค่าอะไรครับ

นะครับเหมือนก็เหมือนที่พี่ต้าบอกครับว่าด้วยชัยภูมิที่เขาอยู่เขาคือ ปารีส อ่า

เพราะว่าปารีสเป็นเมืองที่โรแมนติก

ไม่ว่ายังไงก็คือการต่อยอด จากสิ่งที่มีเนี่ยมันง่ายอยู่แล้ว
มันทำให้แบรนด์เปเชกลายเป็นแบรนด์ที่สุดยอด
เขาบอกว่า แบรนด์เปเชเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ว้า
อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดของทีมฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดของโลก
อันนี้สองพันยี่สิบนะครับสองพันยี่สิบสองไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่สงสัยว่าไอ้สิบอันดับข้างบนนี้มันต้องระดับไหน
ถือว่าพวกเขาเติบโตมากถึง
เก้าร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้เกือบพันเปอร์
ใช่ครับโตที่สุดในโลกฟุตบอลนะครับ
แต่ว่าถ้ามองถึงภาพรวมในธุรกิจกีฬานะครับ

ถ้านับตัวเปอร์เซ็นต์นะนับเป็นยอดเงินอะไรคงเยอะ
แต่ว่านับเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ต่างกันแบบจนน่าตกใจขนาดนั้น
เพราะว่าหนึ่งคือเขามีนักบาสอันดับ
เรียกว่าเป็นมือชูตสามแต้มที่ดีที่สุดของโลก
ที่เขามาจากการดราฟด้วย นะครับ อืม
ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของการต่อสู้แล้วก็กลับมาทวงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับอืม

แน่นอนมันก็ต้องพอใจนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ใหญ่โตมากๆนะครับ
แต่ก็ต้องไม่ลืมครับว่าคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแฟนบอล
ล้วนอยากที่จะเห็น เอ่อทีมรักเนี่ยถูกสร้างด้วยโครงสร้างพื้นฐานอันแข็งแกร่ง นะครับ อืม
มีการสร้างทีมอย่างเป็นระบบระเบียบแล้วก็มีการยึดโยงกับท้องถิ่นก็คือนักเตะเยาวชนนะครับ
ตำนานของสโมสรในการมอง vision ด้านฟุตบอลนะครับ
ก็มาดูแลเรื่องของเรื่องเงินเงินเงินทองทอง นะครับ อืม
ก็เห็นได้ว่าเขามีการ balance ฟุตบอลกับ นอกธุรกิจฟุตบอลได้เป็นอย่างดี
มากกว่าผลงานนอกสนามนะครับ
เพราะว่าถ้าผลงานในสนามมันดีเนี่ย
ผลงานนอกสนามเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปขายได้ นะครับ อ่าใช่ ใช่
เพราะสองคนนี้เขาสนิทกันอยู่แล้วนะครับ
ถ้าไม่นับกลุ่มทุนของของของ เจ้าของนะครับ อันเนี้ยอ่า ครับ
คนนี้คือใหญ่ที่สุดในในการบริหาร นะครับ
ในด้านหนึ่งเขาทำงานหลายด้านมากสวมหมวกหลายใบเลย
ดังนั้นแล้วเรื่องของรายละเอียดงานต่างเนี่ย
ที่เขามีการลงดีเทล อย่างละเอียด อืมนะครับ อืม
แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือ ผู้บริหารอีกด้านหนึ่งของด้านฟุตบอลก็คือ
นะครับ เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ใจเย็นในการบริหารฟุตบอลสักเท่าไหร่ นะครับ
ปัญหาที่เห็นหลายครั้งก็คือการปะทะคารมกับตัวเทรนเนอร์เอง
โดยเฉพาะกรณีที่ ที่เราเคยอาจจะเคยเห็นข่าวก็คือ
ทำให้แทนที่เขาที่เป็นตัวกลางในการประสานงานด้านฟุตบอล
อ่าอืมตีกันซะแทน
ตีกันแทนนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่

ใช่ นะครับ

ส่วนในซีซั่นนี้จะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจ

ลำบากลำบากพูดเลยว่าหนัก นะครับ

ฝีเท้าในสนามไม่รู้แต่จับฉลากไม่ค่อยดี

จับฉลากไม่ดีโอ้โหเจอฝั่งนั้นหินทั้งนั้น
แล้วก็เรื่องของ กลยุทธ์ด้านฟุตบอลของเลโอนาร์โด
ก็มีปัญหาไม่น้อยนะครับ
เราดูได้จากการซื้อตัวของเรนัลโดก็ได้ครับเขา
เขาซื้อตัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม
คือ การซื้อนักเตะแบบระยะยาวเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นจากการบริหารของเลโอนาร์โดสักเท่าไหร่ นะครับอืม
แล้วก็ เรียกว่าไงดี
นักเตะอายุเยอะหลายคนถูกซื้อเข้ามา
ครับอืมอย่างลามอสหรืออย่าง
เมสซี่ก็ก็ใช่ อืม แล้วเรื่องของการซื้อตัวที่ซ้ำซ้อน อืมยก อืมอ่า

ก็คือ พวกเขามีประตูที่ดีมากๆอย่าง
เกเลอร์นาบาสอยู่แล้ว แต่ก็ไปคว้าตัวจารุจิดอนนารุม่ามาร่วมทีม อ่า อืม
ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้ นะครับโอเคถ้าจะมองในมุมนึงก็ต้องบอกว่า อืม
เลโอนาร์โดเขามีความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับทางมิลาน อืม นะครับก็เลยไปเอาตัวของดอนนารุม่ามา อืม
ซึ่งเกเลอร์นาบาสเป็นประตูที่เก่งมากๆคนหนึ่งของยุโรปอยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไปเอา ดอนนารุม่ามาร่วมทีมมันมัน อ่า
มันประหลาดนิดนึง อืมมันจะสำรองยังไงกันวะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อืม นะครับอาจจะชื่อชั้นแบบ ดูไม่สู้กับดอนนารุม่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ อืมอืมอืมอืม
แล้วมันมีข่าวลือก่อนที่เราจะอัดพอดแคสต์ตอนเนี้ย
มันมีข่าวลือว่ามันมีการแบ่งกกครับ
แล้วมันพอมันแบ่งก๊กมันก็ลำบากเนอะ
แล้วปัญหาตอนนี้มันมีออกมาอีกครับว่า
อะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าบรรยากาศห้องแต่งตัวมันเป็นยังไง
แต่ว่าเขาก็มีข่าวลือในแง่ลบออกมาประมาณนี้
แต่ว่าผมต้องบอกงี้ว่าเวลาที่ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ย
ผลงานมันไม่ค่อยดีเนอะ มันจะมีข่าวลบออกมาอย่างต่อเนื่อง

มันก็เลยทำให้แบบเป็นเรื่องของการทำงานของข่าวลือ นะครับ
เพราะเขาน่าจะไม่เคยเจอนักเตะระดับนี้

เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาเคยเจอคือนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่ดัง มาจากการบริหารของเขา

เรายกตัวอย่างคืออย่างกรณีของซนฮึงมิน คริสเตียนเอริกเซน แฮร์รี่เคน มีใครนะ อ่า อ่า อ่า

เขามาปุ๊บเจอสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์
เจอเนมาเจอเอ็มบัปเป้
แถมซีซั่นล่าสุดเจอกับลามอสเจอกับเมสซี่อีก

แต่ว่ามันไม่ใช่กรณีเดียวกับของเมสซี่ของลามอสของเอ็มบัปเป้ของเนย์มาร์อะไรพวกเนี้ย

มันคนละเรื่องเลยนะครับ
มันมีคำถามคำถามหนึ่งถูกตั้งขึ้นมาว่า

หนึ่งปีผ่านไปก็ชัดเจนว่าน่าจะไม่วะ

มันเป็นมันมันค่อนข้างชัดเจนว่า
พอ กาแล็กติกอสแบบเนี้ย

ซึ่ง ก็เลยรู้สึกว่าจริงปัญหามันไม่ได้อยู่แค่การบริหารในสนาม

ผมว่าครอปจัดการได้ดีเลยแหละ

เพิ่งอ่านบทความที่เจมส์มิลเนอร์พูด

สิ่งที่คอปทำเหนือกว่า
ผู้จัดการทีมคนอื่นๆที่เขาเคยเจอคือการที่ ดูแลสภาพจิตใจของนักเตะทุกคน
ให้ให้ พร้อมลงเล่นเสมอ อ๋อ
เขาจะระวังคำพูดเขาจะดูแลจิตใจแล้วว่าเออ
อันนี้เห็นด้วยนะแล้วก็เชื่อด้วยว่าเป็นเรื่องจริง
ก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่ลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ
ละเอียดละเอียดในเรื่องเรื่องเรื่องที่ไม่ใช่

ซึ่งรู้สึกว่าช่วงยุคนี้บอลสมัยใหม่มันต้องการสิ่งเหล่านี้เป็นพิเศษ
อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเขาเขาน่าจะค่อนข้างเก่งในในด้านนี้จริง
เออเออ เออนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน อ่าซึ่งซึ่งตอนนี้เท่าเท่าที่ตามข่าวมาเหมือน
เคยมีข่าวว่ามีการพูดคุยกันในช่วงก่อนที่จะตั้งโซชาเป็นเป็นผู้จัดการทีมถาวร
ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่พี่เชียร์ อืม
ใช่ใช่เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับ
ฝ่ายบริหารมีการสนับสนุนเขามากน้อยแค่ไหน อืมนะครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การซื้อนักเตะนะครับ
ทางฝ่ายบริหารเขามีการช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหน

ใช่ซึ่งถ้าให้ สันนิษฐานจากที่เห็นจากหน้าสื่อ
ก็คือว่าดูเหมือนจะไม่ได้รับการสนับสนุนมากเท่าที่ควร นะครับ อืม
ไม่สนับสนุนไม่พอดูไม่ค่อยใส่ใจด้วยไงไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เออ
ปัญหาเหล่านี้มันก็จะยังคงอยู่
จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร
ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่
ที่ รอวันหาคำตอบนะครับ
ก็ หนักหนาเอาเอาการอยู่

มันก็จะเห็นเป็นภาพสวยหรู

โอกาสล่มสลายสูงมากเลยนะ ใช้คำนี้ เลยมีถึงมีโอกาสได้ถึง ใช่ใช่ ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่
ต้องลองลองไปสังเกตลองไปโฟกัสดู ใช่
จะไม่ใช่ไม่ใช่ทีมที่เราที่หลายๆคนจะเชียร์นักหรอก
จะจะเจอรู้จักแต่ทีมดัง

หรือไม่ถ้าแบบคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนเปเชแบบพันธุ์แท้เงี้ย
ก็คอมเมนต์มาได้นะว่าแบบ ว่าแบบเฮ้ยมันมีปัญหาอื่น เออเออ

เพราะว่าอันนี้เราก็หาข้อมูลจากเท่าที่เราหาได้ อ่าใช

ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่บอกเราก็เป็นแฟนบอลขาจรเนาะ
ถ้าเตะไม่ดึกก็ดู อ่าดู

อยากดูสตาร์เล่น แล้วก็นั่นแหละเราเราว่ามันมัน
ดูเป็นทีมที่มีปัญหาซะอย่างนั้น
เสียดายเสียดายความความพร้อมของทุกอย่าง
ใช่ครับใช่เขาพร้อมจริงทีมนี้
เงินก็มี ชัยภูมิก็ก็ดีนั่นน่ะดิ

นี่คือ เอ่อให้เกรดเดียวกับบาเยิร์นมิวนิกเลยนะ

มีเงินทุกอย่างดูจะดีหมด

ควรจะเป็นแบบเข้าชิงเป็นว่าเล่นอะ

ถึงแค่ยุคทูเคิลใช่ไหมครับที่แบบ
ผลงานใกล้เคียงที่สุดแล้วก็คือการเข้าชิง
คือถ้าเกิดถ้าเกิดให้เดาอะสมมุติว่าแบบอ่ามี
สมมุติประเทศไทยมีบ่อนถูกกฎหมายเหมือนอังกฤษเงี้ย

เชื่อว่าตัวพี่เองนะ อืม
เป็นอย่างน้อยๆคือเรามั่นใจว่าถึงแน่ๆแต่โอ้โห

แต่ว่าถ้า การสนับสนุนของฝ่ายบริหารไม่ดีเท่าอย่างเงี้ย

เงี้ย อันนี้ก็สะท้อนว่าแบบฝ่ายบริหาร

มันก็พูดยาก อืม นะครับ อืม มา
นั่นแหละก็เป็นเรื่องของทีมดังจาก เมืองแฟชั่น เมืองแฟชั่นเมืองแฟชั่น เมืองแฟชั่น
ครับก็ กลับกันมาจากสงกรานต์เรียบร้อยนะครับก็ ใช่
วันนี้ก็อัดกัน ขยับขึ้นมาไม่ออนไลน์แล้ววันนี้

ยังมาอัดในบ้านของผมอาจจะได้ยินเสียงแมวบ้างเล็กๆน้อยๆ
ใช่วันนี้วันนี้ย้ายวิกมาอัดที่บ้านพี่ตะ
นะก็จะมีอาจจะมีเสียงแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ
แต่ก็น่าจะเสียงก็น่าจะชัดกว่าตอนออนไลน์เล็กน้อย

แต่อาจจะยังพอจะมีเสียงรบกวนอยู่บ้าง
กำลังคิดว่าจะกลับไปที่เซเรียอา
กำลังคิดว่าจะกลับไปที่เซเรียอาครับ
เป็นเป็นหนึ่งในทีมที่ ที่ใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ที่ใหญ่สิเป็นทีมใหญ่แหละ
แล้วก็ มีคอมเมนต์จำนวนมากอยากให้พูดถึงเหมือนกันทีมนี้
คอมเมนต์จากในเฟสบุ๊ค
ก็มีคอมเมนต์ว่าอยากพูดถึงทีมนี้บ้างอะไรเงี้ย ก็ ก็จะมาลองพูดถึงกัน อืม อืมอืม
สปอยไปง่ายๆคือเป็นทีมหนึ่งในซีเรียอา ใช่
บอกไปแล้วว่าเป็นทีมหนึ่งนะก็ไป มีอยู่ไม่กี่มีอยู่ไม่กี่ทีมตัดช้อยง่าย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ คิดว่า ในเซเรียอาไม่ ยาก ไม่ยากขนาดนั้น

ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะก็เหมือนเหมือนทุกครั้งนะ
แค่คราวที่แล้วที่อาจจะห่างหายไปในช่วงวันหยุดสงกรานต์
นะครับก็เราก็ยังคงดำเนินรายการต่อทุกวันเสาร์บ่ายสอง
ตามช่องทาง เหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็จะเจอรายการของเรานะครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามเราเหมือนเดิม

ครับ เราสองคนก็จะคอยเฝ้าคอมเมนต์อยู่

เผื่อเผื่อคิดอะไรไม่ออกมาดูจากคอมเมนต์ว่า
คอมเมนต์เชียร์ให้ทำอะไรเราก็จะไปตามนั้น
โคตรๆเลยครับเพราะว่า เพราะว่าจริงๆคือผมกับพี่ตาก็มีงานที่เออ

งานอื่นที่หนักหนาไม่แพ้กัน

เออพวกเหมือนเด็กบ้าบอลสองคนมาคุยกันเนาะใช่
ทำให้เราไม่ต้องเดินทางทำให้เราสามารถที่จะนอนได้ยาว
ค่อนข้างเป็นเหมือนเรื่องคุยสนุกสนานแหละ

ครับผมโอเคสวัสดีครับทุกคน

Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ